คุณผู้ชมเรื่องนี้ค่ะทารกชายอายุเพิ่งเจ็ดวันค่ะพี่อุ๋ย
ถูกทิ้งเอาไว้ที่ป้ายรถเมย์แถวสมุทรปราการนะคะ
แต่ใกล้กับมูลนิธิเหมือนกับแม่คงเลี้ยงไม่ไหว
แล้วตั้งใจไปทิ้งเอาไว้กะให้คนมาเจอ

แต่ว่าก็มีรอยยุงกัดแมลงกัดเต็มตัวเลยค่ะ
ฮะ ผู้ชาย

อืมหาว
โอ้โอ้โอ้
ขวัญเอ้ยขวัญมานะ

ไม่เป็นไรแล้วนะ ยุงกัดแล้ว แล้วตอนไหนก็
ยุงกัดเต็มเลย
คุณผู้ชมคะน้องน่ารักมากจริงนะ
เอ็นดูมากจริงอายุเจ็ดวันนะคะ

ตำรวจสพบังปูได้รับแจ้งว่า

ริมถนนสุขุมวิทย์
ใกล้กับทางเข้ามูลนิธิ

เหมือนตั้งใจไปทิ้งไว้ใกล้กับมูลนิธิด้วยนะคะ
มาช่วยเหลือครับคือเด็กเนี่ยค่ะอยู่บนที่นั่งใส่ชุดเด็ก
สีฟ้ามีแพมเพิร์สแล้วก็ห่อด้วยผ้าขนหนูสีน้ำเงิน
มีหมวกสีขาว มีขวดนมวางอยู่ด้วยนะคะ
ก็ต้องหุยรีบช่วยเหลือกันล่ะค่ะเพราะว่าน้องก็โดนยุงกัด
มดกัดแมลงกัดเต็มตัวรีบนำส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการ
ใครเอาน้องมาทิ้งได้ลงคอแบบนี้คะ น้องน่ารักน่าเอ็นดูมากจริงๆ
ไปดูหน่อยกล้องวงจรปิดจุดที่พบเด็กอะค่ะว่ามีใครที่เอ๊ะ
น่าสงสัยน่าสังเกตว่าเอาเด็กไปทิ้งนี่นะคะยี่สิบเก้ามิถุนายนห้าทุ่ม
มีคนขี่รถจักรยานยนต์มาน่าจะเป็นผู้หญิงครับมาจอดลงจากรถ
แล้วก็ไปดู เที่ยงคืนห้าสิบเอ็ดนาทีก็คือเข้าสู่วันที่สามสิบมิถุนายนละ ครับ
มีรถบรรทุกขับมาจอดเลยจากป้ายรถเมย์ไปแล้วก็เปิดไฟกระพริบ
ตีหนึ่งสี่สิบนาทีคาดว่ารถบรรทุกคันเดิมวนมาจอดจากนั้นค่ะมีคนเดินลงมาอยู่หลังรถ
แล้วเดินวนไปวนมาแต่ไม่ได้ไปจุดที่เด็กอยู่ แล้วขับออกไป ตีสองยี่สิบสี่นาที
รถบรรทุกขับวนมาเป็นรอบที่สาม มีคนเดินย้อนกลับไปที่ป้ายรถเมย์
ยืนดูส่องไฟใกล้ใกล้กับจุดที่มีเด็กอยู่ค่ะ นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ ครับ
จุดที่เด็กถูกทิ้งเอาไว้ เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา
ไปถามนายสุริยาก็เป็นอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการเป็นคนที่เข้าไปช่วย
เขาบอกว่าทันทีที่เห็นสงสารมากรีบอุ้มน้องแล้วกอดน้องไว้เลยค่ะ
คือตัวน้องมีรอยยุงกัดแล้วก็ถูกห่อด้วยผ้าขนหนูใส่หมวกใส่อะไรอย่างดี
แม่คงตั้งใจเอามาทิ้งอะ ตั้งใจหวังว่าคงมีคนมาเจอ
แล้วก็อยู่ใกล้ใกล้มูลนิธิด้วยน้องแข็งแรง เสื้อผ้าทุกอย่างเรียบร้อย
มีวางขวดนมเอาไว้ให้ด้วยค่ะพี่อุ๋ย สายสดือแห้งแล้วก็น่า จะสัก อายุสัปดาห์หนึ่งเจ็ดวันนะคะ ใช่ผม รู้สึกไม่ดีครับ แล้วตัวผมเองก็มีลูก
คือนายสุริยาที่ไปช่วยบอกเอาจริงเลยนะไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้มันหดหูใจอะ
เนี่ยค่ะถ้าถ้าเลี้ยงไม่ไหวมันมีทางอื่น ไม่ใช่มาทิ้งเอาไว้ที่ป้ายรถเมย์อืม
เขาตั้งชื่อให้น้องเลยนะคะ น้องแทนคุณ แล้วเชื่อไหมคุณผู้ชมมีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญติดต่อขอรับเลี้ยงหลายคนเลยค่ะ ครับ น้องแทนคุณนะ
ผมรู้สึกผมรู้สึกไม่ดีนะเราเห็นอย่างเงี้ยเพราะตัวผมเองก็มีลูกเหมือนกันผมมีลูก ผมรู้สึกแบบ มันมันรู้สึกไม่ดีมันหดหู่อะ
ก็เลยไปอุ้มน้องเขาไว้ครับน่าจะเลี้ยงดูไม่ไหวอะไรหรือเปล่าน่าจะประมาณนี้เลยมาว่า
วางไว้กะให้มีคนมาผ่านไปผ่านมามาเห็นนะครับ
สำหรับผมนะผมอยากเรียกน้องว่าแทนคุณ ผมชอบชื่อนี้
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าช่วงกลางคืนจะมีรถบรรทุกหลายคันมาจอดลงของนะคะ
เพราะว่าถนนเส้นนี้กำลังนำสายไฟลงดินส่วนรถจักรยานยนต์ก็ขี่ตลอดคืน
ก็เลยไม่ได้มีใครสังเกตเห็นว่ารถคันไหนเจอน้องหรือนำน้องมาทิ้งเอาไว้
อยากจะให้พ่อแม่ของน้องรับน้องกลับไปเลี้ยงดูค่ะชาวบ้านแถวนั้นบอกนะคะ
ทางตำรวจค่ะผู้กำกับการสพบังปูก็เลยบอกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง
สอบถามพยานแวดล้อมหาเบาะแสบุคคลต้องสงสัย
ต้องดำเนินคดีนะคะเป็นแม่แท้เอาลูกมาทิ้งก็ถูกดำเนินคดีนะคะ
น้องปลอดภัยค่ะอยู่ในความดูแลของคุณหมอแล้วค่ะ
แล้วคนอยากจะรับน้องไปเลี้ยงเยอะเลยค่ะ

ใช่ไม่ใช่อยู่ดีเอาเด็กไปทิ้งไว้ค่ะ
เกิดไม่มีคนมาเจอทำยังไง ค่ะ